ปัญหาเรื่องของการต่อสู้สัญญาไม่เป็นธรรมระหว่างอาร์มชุติมา
กับนายห้างประจักรชัยหายทองคำค่ะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะนายห้างประจักรชัยเปิดเผยความคืบหน้า
ว่ามีคนกลางประสานเคลียร์ใจแล้ว
โดยจะพาน้องอาร์มและครอบครัวมาพบที่ค่ายหายทองคำในวันพรุ่งนี้
ส่วนตัวก็อยากจะจบลงด้วยดีเพราะไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหน
อยากมีปัญหากับเด็กของตัวเอง
แต่ทั้งนี้ก็ต้องอยู่ที่ข้อกฎหมายด้วย
และมีการพูดจาพาดพิงหลายประเด็น

เพื่อรวบรวมหลักฐานฟ้องกลับฐานหมินประมาทด้วยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้องอาร์มแล้วล่ะ
คือของน้องอาร์มเนี่ยนะคุณประจักรชัยบอกว่า
คาดว่าจะมีการเจรจากลายเกลี่ยกัน
ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งคู่จะไกลเกลี่ยกันได้อย่างลงตัว

เขามีการนัดกันระหว่างในห้างประจักรชัยกับน้องอาร์มชุติมาเกิดขึ้น
ตอนแรกเนี่ยนัดน้องอาร์มน้องอาร์มไม่มา
รอบที่สองรอบที่สองน้องอาร์มไปนายห้างไม่ยอมลงมาเจอ

ยังไม่ได้มีการเจอกันแต่ว่าตอนนี้เขารออยู่ที่ว่าครั้งนี้

แล้วเรื่องของสัญญงสัญญาที่มีการผิดสัญญากันอะไรอย่างนี้
ต้องรอคู่นี้มาเจอกันแล้วเคลียร์กันอีกที
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่ในห้างจะฟ้องไปที่คุณอัจฉริยะ
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามอง
เพราะทุกครั้งที่คุณอัจฉริยะออกมาเปิดประเด็นเมื่อไหร่
มักจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง

อันนี้เป็นข้อสังเกตในโซเชียลเฉยนะคะคุณผู้ชม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวยังไงรอดูกันอีกทีนึงว่าผลสรุปจะเป็น